อีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงสงสัยอยู่เป็นเรื่องของคดีของน้องการ
น้องการไปเด็กชายวัยหกขวบที่หายออกจากบ้านไปตั้งแต่เที่ยงของวันเสาร์ที่ผ่านมา
สุดท้ายกลายเป็นศพนะฮะอยู่ในสวนแต่สภาพศพนั้นมันก็แปลกเหมือนกันคุณผู้ชม
แขนหายไปเหลือแต่ร่างกายท่อนบนท่อนล่างก็หายไป
ลักษณะเหมือนเหมือนมีการกัดกินไปแต่หลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตว่า
แผลมันมันคมเหมือนกันเหมือนมีการเอาของมีคมมามาเฉือนไปหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่ทราบมีการตั้งข้อสงสัยแบบนั้นนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยให้คุณผู้ชมไปชมคลิปเหตุการณ์
ตอนมีคนไปเจอศพน้องแล้วแม่ของน้องเนี่ยทราบข่าวกันหน่อยไปชมเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ภาพที่เบอร์ไว้ที่กอดกันอยู่นี่คือแม่ของน้องการนะฮะ
เด็กชายวัยหกขวบที่หายไปก็ร้องไห้ปิ่มแทบจะขาดใจ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลี้ยงดูน้องกันก็ตามเพราะเอามาให้ น้องสาวของแฟนเป็นคนเลี้ยงนะฮะ
แต่ว่าก็เสียใจนะถึงแม้ว่าอาจจะเป็นคนเล่นแต่ว่าเธอก็เป็นแม่เธอก็เสียใจแหละครับ
ที่ร้องไห้นี่คือตามข่าวคือหลังจากทราบแล้วว่าพบร่างของลูกชายกลายเป็นศพเนี่ย
เสียชีวิตในสวนยางพาราที่ตำบลพระพราอำเภอเมืองที่จันทบุรี
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันเสาร์แล้วครับ
ตอนแรกก็ยังคงมีหวังว่าน้องนั้นจะมีชีวิตอยู่เพราะว่าอาจจะเดินหลงไปเอง
ช่วงนั้นมีฝนตกลงมาด้วยนะชาวบ้านปูพรมการค้นหาสามวัน
กระทั่งไปเจอน้องเสียชีวิตในป่ายางห่างจากบ้านประมาณสองร้อยเมตรเพียงเท่านั้น
โดยคนที่ไปพบศพน้องคนแรกคือนายเกรียงวุฒิวันทองครับ
เป็นเจ้าของสวนยางพาราก็บอกว่าเช้าของเมื่อวานก่อนเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยประกาศเสียงตามสายเลยอ่าช่วยกันหน่อยชาวบ้านช่วยกันตามหาน้องการหน่อย
น้องหายไปเนี่ยประกาศชาวบ้านก็ออกมาช่วยกันตามหา
เขาก็ออกมาช่วยตามหาในพื้นที่ในสวนยางตัวเองเป็นสวนของตัวเองนะครับ
ในพื้นที่สวนเขาเนี่ยติดกับของญาติของน้องการนะก็คือคุณอานะฮะ
เดินลัดล้อไปตามลำทานในสวนมันมีคลองขนาดกันสองข้าง
เดินเลาะไปครองซีกซ้ายเดินขึ้นไปก่อน
พอไปถึงบ้านพักคนงานก็สอบถามว่าเห็นน้องการเดินมาแถวนี้ไหม
ก็ไม่มีคนเจอนะฮะย้อนกลับลงมาเดินเลาะมาทางคลองฝั่งซี่ขวา
ระหว่างเลาะมาฝั่งซี่ขวาริมป่ายางเนี่ย ไปเจอฝูงแมลงวันแตกพึ่งออกไปอย่างนี้เลย
เขาก็เอ๊ะแมลงวันมันตอบอะไรหวังในใจ ภาวนาให้เป็นซากหมาอย่าให้เป็นซากคนเลยแล้วกัน
พอไปเห็นนะเข่าสุดเลย ภาพนั้นมันคือแบบไม่อยากจะเห็นแต่มันเห็น
คือแมลงวันตอมศพน้องการอยู่อะครับนะฮะสภาพนี่นะที่มันที่มันรับไม่ได้คือร่างเนี่ย
เหลือแค่ครึ่งท่อน ท่อนบนท่อนล่างมันหายไปแขนก็ไม่เหลือหูขวาก็ไม่มี
ศพมันตะแคงซ้ายอยู่เจ้าของสวนเองนะโอ้โหช็อกมากเลย
ก้าวขาไม่ออกเรียกให้คนอื่นมาช่วยดูซิว่าใช่น้องการหรือเปล่า
จุดที่พบศพเนี่ยนะมันห่างจากบ้านของน้องการเนี่ยสองร้อยเมตรเท่านั้นนะฮะ
แล้วในบริเวณที่พบศพเนี่ยนะก็ ไปเจอเสื้อยืดสีแดง
แล้วก็กางเกงของเด็กสภาพถูกกัดขาดตกอยู่ใกล้กับศพด้วย
ค่ะ นะแล้วก็มีรอยเท้าของสุนัขจำนวนมากรอบจุดที่พบศพนะกู้ภัยเอง
พบรอยคราบเลือดจำนวนมากติดอยู่ในก่อย่าในสวนทุเรียนด้วย
ห่างจากจุดที่พบศพของน้องเนี่ยห้าสิบเมตร
ก็เลยมีการตรวจร่างกายเป็นการตรวจสอบตามร่างกายศพ
แล้วก็วัตถุพยานต่างส่วนชิ้นส่วนที่หายไปยังตามไม่เจอ
หูแขนแล้วก็ตั้งแต่เอวลงไปนะฮะ
ก็เบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานแบบนี้ว่าน้องการเนี่ยนะฮะ
น่าจะเสียชีวิตเพราะตอนที่เกิดเหตุฝนมันตก
อาจจะตกน้ำไปแล้วก็มีสัตว์มีพิษหรือสุนัขเข้าไปลุมแทะลุมกัด
ร่างกายเขาหายไปนะฮะอะไรแบบนี้นะฮะ
เนื่องจากว่าศพเองก็เริ่มเน่าเปื่อยแล้วก็สีซีดแล้ว
อาจจะพอเน่าปุ๊บสุนัขไปลุมกัดมันก็ทำให้ร่างกายน้องหายไปนะครับ
จากการตั้งข้อสงสัยแบบนี้ที่ตอนแรกอาจว่าอาจจะคิดว่าน้องอาจจะจมน้ำก่อน
แล้วก็มีสุนัขลากมาแท้หรือเป็นสัตว์ชนิดอื่นเนี่ยนะคะ
สิ่งที่ตรวจสอบก็ต้องไปตรวจสอบพื้นที่นั้น
มีสุนัขจริงไหมสุนัขเป็นพันธุ์อะไร
ลักษณะนิสัยของสุนัขบริเวณนั้นเป็นอย่างไร
เลี้ยงดูเป็นอย่างไรปล่อยหรือเก็บไว้ในบ้าน
ตำรวจค่ะก็ไปดูพยานแวดล้อมต่างแล้วก็สอบพยาน
หลายปากเลยนะคะได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
สวนผลไม้ของชาวบ้านในระแวกนี้
มีการเลี้ยงสุนัขแบบปล่อยเพื่อเฝ้าสวนจำนวนหลายตัว
ใกล้ใกล้จุดที่พบศพเจ้าของสวนชื่อว่านายเกรียงวุฒิวันทองค่ะ
นายเกรงวุฒิบอกว่าผมก็เลี้ยงสุนัขนะ
ผมเลี้ยงสุนัขพันธ์พิษบูด้วย
จึงเอาสุนัขไปตรวจสอบเพื่อหาความเชื่อมโยง
ตำรวจก็บอกขอตรวจสอบก่อนยังไม่แน่ใจหรอกว่าเกิดจากสุนัขหรือเปล่า

คือคุณเกรียงวุฒิเนี่ยเป็นทั้งเจ้าของสุนัขเป็นทั้งเจ้าของสวน

ใช่ค่ะเขาก็เลยถ้าตำรวจสงสัยก็เอาไปตรวจสอบ
โดยคุณเกรียงวุฒิยอมรับว่าก็มีความเป็นไปได้นะ
หมาจะไปคาบร่างน้องการแล้วก็เอามากัดแทะ
ซึ่งเป็นปกตินิสัยของหมาที่ชอบกัดแทะ
แต่ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
บอกว่ายืนยันว่าหมาที่เลี้ยงไว้ทุกตัวไม่ดุร้าย
รวมถึงวันที่น้องหายตัวไปมันเป็นวันเสาร์
แล้วเขาบอกว่าวันเสาร์ฝนตกหนักทั้งวันเลย
หมาที่บ้านเนี่ยถ้าฝนตกนะเขาไม่ปล่อยออกนอกบ้านอืม

ใช่มันอยู่ในบ้านเจ้าของสวนบอกแบบนี้นะคะครับ
ขณะที่ครอบครัวของน้องการค่ะ

เพราะว่าก็เป็นไปสอบถามแหละเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยนะคะ
เพราะว่าก่อนที่จะไปพบว่าน้องการเป็นศพช่วงที่วันหายไป
แสสำคัญคือตุ๊กตาที่น้องเล่นไปเจออยู่ที่ศาลแห่งหนึ่งใต้ต้นไม้

และใกล้กับตุ๊กตามดตะนอยไปเจอตุ๊กตานางรำคอหักอยู่ที่ศาล
ไปถามอาของน้องการซึ่งเป็นคนที่เลี้ยงดูเนี่ยนะคะ
นิสัยก่อนบอกว่าน้องการปกติเป็นคนเงียบไม่ชอบไปเล่น
แต่ มักจะไปเล่นกับรูปปั้นตามสารพระภูมิ
อาเองเคยเตือนหลายครั้งแล้วอย่าไปเล่นมันเป็นของไม่ดี
ส่วนที่น้องการจะไปเล่นที่สารพระภูมิแล้วไปทำลายรูปปั้นนางรำจนคอหักนั้นส่วนตัวมองว่า
ถ้าน้องทำจริงนะ แล้วสุดท้ายน้องมาเสียชีวิตแบบนี้
อาจจะคุณอาเชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับก็เป็นได้
เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ขนหัวลุกเหมือนกันเลยที่มาเจอรูปปั้นคอหักในตอนแรก
แล้วยิ่งสุดท้ายมาเจอว่าน้องการเสียชีวิตแล้วยิ่งขนลุกไปใหญ่นะคะ
จนถึงตอนนี้เองยังเชื่อว่าอาถรรพ์รูปปั้นคุณอาเชื่อว่าอาจจะมีส่วน
ทำให้ร่างกายน้องหายไปแต่รอตำรวจเขาพิสูจน์กันก่อน
เพราะนักข่าวรายงานบอกว่าร่างกายของน้องชิ้นส่วนที่มันหายไปมันมีลักษณะของบาดแผลที่มันคม
มันคมเกินกว่าที่เป็นเขี้ยวของสัตว์จะไปกัดแทะ
อันนี้เป็นแค่ข้อสงสัยเท่านั้น
ไม่รู้ว่าชิ้นส่วนหายไปเพราะสุนัขกัดตัวเงินตัวทองกัดหรือมีบางอย่างมาตัดร่างกายน้องออกไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
เดี๋ยวต้องรอนะคะว่าสาเหตุที่แท้จริงที่น้องการเสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวรอคุณหมอนิติเวช เปิดเผยออกมาก่อนนะคะ